ตอนเย็นสิคะคุณจะต้องเลือก

จริงมันก็ไม่ใช่จะทุกปีนะที่สองวันนี้

ไม่ได้นะคะแต่เด็กอยากร่วมกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมนี้นะคะ
เพราะว่าเขาไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ
นายสมิทธ ดารากร ณ อยุธยารักษาการแทนผู้อำนวยการ

เปิดกิจกรรมลอยกระทงวันฮาโลวีน

ตกลงไม่ได้ลอยกระทงวันลอยกระทงเหรอคะ
วันลอยกระทง ลอย กระทง วันฮาโลวีน ลอยกระทงวัน ฮาโลวีนเหรอคะ
จัดที่สวนสัตว์เชียงใหม่จัดให้เด็กโดยเฉพาะนะคะ
นายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่
พร้อมผู้บริหารและนักเรียนจากโรงเรียนบ้านที่

แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จำเป็นจะต้องแต่งเป็นผี
นี่แต่งอ๋อนั่นไง ตรงนู้นไงคะ
อันนี้ถ้าเป็นผีที่คุ้นเคยก็คือผีนางตานีใช่ไหม

เพราะว่ามันก็จะต้องเข้ากับเทศกาล

ก็คือฮาโลวีนกับลอยกระทงนะคะ

เด็กชอบใจไปกันนะคะ
อ้าวจากสวนสัตว์บนดิน

เขาจัดกิจกรรมประเพณียี่เป็ง

แต่อันนี้เป็นการลอยกระทงใต้น้ำ

กระทงยี่เป็งเนี่ยเขาจัดขึ้น

เป็นอาหารให้กับพี่เต่า
แล้วก็พี่ปลาอยู่ในอุโมงน้ำ
เด็กก็ยืนดูข้างนอก
คือสัตว์ทุกตัวก็จะต้องมีส่วนร่วมกับ

ตัวเขาอะ เอ้า

จุดนี้ผีมาค่ะมาแล้วค่ะ
ผีมากันหลายเชื้อชาติเลย

ส่วนกุศลจากผู้บริจาคโลหิต

คือยังไงคะถ้าที่ฉันทำบุญฉันต้องเจอกับอะไรแบบนี้เหรอคะ

หน้าคนบริจาคเลือดคือนิ่งมาก

เป็นการขอบคุณผู้บริจาคโลหิตนะคะ
แล้วเขาก็มีการมอบกระทงเป็นที่ระลึกกันด้วย
นะคะ ชื่อโครงการค่ะ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบ วันเพ็ญเดือน สิบสอง
หนีผีมาให้เลือด
สภากาชาติไทยจังหวัดนครราชศรีมาเขาจัดทำขึ้น
เป็นการสร้างกระแสการบริจาคโลหิต

เพื่อเป็นกิจกรรมให้ประชาชนมาบริจาคโลหิตกันนะ

ถือเป็นการสะดอกเคราะห์

ดิฉันไปงานแล้วดิฉันก็กลับมา

สมมุติว่าตัวเองเป็นผีที่ได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์

เขาบอกว่าเขาได้รับการช่วยเหลือจากแพทย์
และได้เลือดที่ประชาชนบริจาคมา
แต่ถามว่าได้เลือดแล้วทำไมถึงตายล่ะ

เขาบอกว่าทนผิดบาดแผลไม่ไหว
คุณในโลกนี้ไม่มีใครตายเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว

บาดแผลอื่นที่มันใหญ่กว่าที่ทำให้เขาเสียชีวิตนะคะ
สำหรับคนที่มาบริจาคโลหิตที่นี่

อ่าบอกก่อนว่านี่เป็นสีสันนะคะ

กลัวแล้วเป็นแบบแม่หนูไม่ไปบริจาคเลือดแล้วหนูกลัว
อ่านี่เป็นกิจกรรมที่เขาจัดขึ้น

บรรยากาศงานนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของลอยกระทง

เป็นการประกวดในค่าย ผมยาวคุณเห็นไหม
ผมยาวเมื่อกี้ เอาตาเอา

ประกวดที่ค่ายรามราชนิเวศจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ

สาวน้อยสาวใหญ่มาประกวด

ผมเปียยาวเห็นไหมคะ ผมเปียยาวกำลังสางผมอยู่นะคะ
เอาม้วนมวยด้วยค่ะ พลทหาร

ทหาร พลทหารค่ะ
เขาบอกว่าจัดเต็มตั้งแต่ตอนสมัครเลย
ผลสุดท้ายชนะใจกรรมการด้วยนะ

เพราะว่าดิฉันชอบผมเปียยาวของเขา

และวันพรุ่งนี้เขาจะเป็นผู้นำลอยกระทงในสระของค่าย

ชุดเขาสวยนะแล้วเขาเดินได้นะเขาเก่งนะ

เปียยาวคือดิฉันเห็นภาพอะ